ผู้ชายคนหนึ่งตอนนี้หมดแล้วซึ่งกำลังใจเลยนะ
เพราะว่าเขาสูญเสียคุณแม่ในวันที่ใกล้จะถึงวันสำคัญ

คือคุณแม่ของเขาป่วยและตัวเขาเอาคุณแม่ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
และทีนี้อยากจะรับแม่กลับบ้าน
ในวันแม่แห่งชาติอยากจะกลับไปบอกรักแม่
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางแม่เสียชีวิตนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับลูกคนหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
บริเวณบริมถนนสายบ้านไผ่บรบือ
ทางเข้าหมู่บ้านหนองไผ่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งตำรวจสพบ้านไผ่พร้อมกับทีมกู้ภัย

พบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ริมถนน
แล้วก็บนรถมีศพของนางตุ๊วงศิลาอายุหกสิบสามปี
โดยผู้ชายคนนี้คือนายอาทิตย์กุลวงลูกชาย
นั่งอยู่ข้างรถด้วยอาการโศกเศร้านะครับ
นายอาทิตย์เล่าให้ฟังบอกว่าเขากับแม่มีอาชีพเก็บของ
สารคามก็หาเงินประทังชีวิตแหละครับไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งค่ำไหนก็จะนอนนั่นซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแม่เนี่ยล้มป่วย
ก็เลยตัดสินใจพาคุณแม่ไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลพลในจังหวัดขอนแก่น
คือจริงเขาเก็บของเก่าขายในมหาสารคามนะ

แต่ทีนี้แม่ไม่สบายก็พาแม่ข้ามจังหวัดแล้ว
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วเมื่อวานคือใกล้จะถึงวันแม่
เขาบอกเขาอยากพาแม่กลับบ้าน
ที่อำเภอกุฎรังที่จังหวัดมหาสารคาม

อยากให้แม่กลับบ้านแล้วก็ไปรับความอบอุ่นจากลูก

แล้วก็พี่สาวเขาคือครอบครัวเขาจะอยู่แบบนี้
แม่ตัวเขาซึ่งเป็นน้องชายแล้วก็ตัวพี่สาวอีกหนึ่งคน
แต่ว่าก็เก็บของเก่าขายประทังชีวิต
ชีวิตก็ยากลำบากแสนเข็นแล้วครับ
ทีนี้เขาก็ไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็พาคุณแม่นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมาเกือบห้าสิบกิโลเมตรนะ
พอมาถึงที่อำเภอบ้านไผ่แม่บอกว่าหิวข้าว
และรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็น้ำมันหมดกลางทางด้วย
ตัวเขาเองก็เลยเดินไปหาซื้อข้าวให้แม่
โดยให้แม่ฟุบนอนรออยู่บนรถก่อน
และตัวเขาก็กลับมานะฮะเดินกลับมา
พบว่าเรียกแม่เท่าไหร่แม่ไม่ตื่นแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เลยเรียกชาวบ้านมาช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ตำรวจก็คาดว่าที่แม่คนนี้เสียชีวิต
เพราะว่ามีโรคประจำตัวนั่นก็คือวรรณโรค
แล้วก็เนื่องจากการเดินทางไกลคุณ
นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมา ห้าสิบ กิโล
แดดก็ร้อนอากาศก็อบอ้าวนะครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่เสียชีวิต

คือรถพ่วงข้างเขาน้ำมันหมดใช่ไหม
การที่จะเอาแม่กลับไปจัดงานศพ
คือยังไม่มีเงินที่จะเติมน้ำมันเลย
ฮะก็ไม่รู้จะกลับบ้านเกิดที่มหาสารคามยังไงนะฮะ
ยังเดินทางไม่ถึงเลยแม่ก็มาเสียชีวิตกลางทางเนี่ยนะครับ
ทีนี้ครับทางทีมกู้ภัยพุทธยานสมาคม
ก็อาสาครับช่วยนำศพไปส่งที่บ้านเกิด
พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือให้ด้วยนะครับ
และทีนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่น่าเสียใจจริง
เพราะว่าผู้เป็นลูกบอกว่าจริงอยากจะกราบแม่
ตอนแม่มีชีวิตในวันแม่นะฮะ
แต่ปรากฏว่าทีนี้ต้องกราบศพแม่แทนนะครับ